ดวงไฟประหลาดที่ราชบุรีคืออะไรกันแน่
เพราะว่าคนในพื้นที่เองก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ผีกระสือหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นแก้วสารพัดนึกที่เป็นตัวแทนปู่โสมเฝ้าทรัพย
ที่มาเฝ้าสมบัติโบราณในพื้นที่
คือคนในพื้นที่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เขาถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้เป็นดวงไฟประหลาด
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็เห็นดวงไฟประหลาดเป็นสีแบบเนี้ยค่ะครับ
มีทั้งสีส้มแดงมีทั้งสีขาวเนี่ยนะคะ
ก็คือจะมีชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามหมู่สิบสี่หมู่เจ็ด
บอกว่าเจอดวงไฟประหลาด จะเห็นอยู่กลางทุ่งนา
เห็นอยู่ตามชายเขา
ทีมข่าวของเราก็เนี่ยค่ะได้ภาพมาจะมี
ส้มก็มีสีขาวก็มี
ก็ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามค่ะ

ผู้ใหญ่บอกว่าก็จะขอคนในหมู่บ้านที่เป็นในพราน

พาทีมข่าวของเราไปพิสูจน์เลย
ว่ามีผีกระสือหรือเปล่าหรือเป็นดวงไฟอะไร คือบนยอดเขาหนองกรวยช้างจะมีศาลเจ้าพ่อเขาหนองกรวยช้าง ครับ
แล้วก็ปากถ้ำเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเหมือนกับว่าจะไปเมืองลับแลได้เป็นคำร่ำลือของชาวบ้านนะ
ก็เลยอยากจะไปท้าพิสูจน์แต่ว่าการจะเดินทางไปก็ต้องอาศัยความชำนาญของคนในพื้นที่
ที่จะพาทีมข่าวของเราเดินไปนะคะการเดินเท้าของทีมข่าววันนี้เนี่ย
ก็จะต้องเริ่มจากขับรถผ่านไร่มันสัมปะหลังห่างจากถนนหมู่บ้านไปสามกิโล
พอไปถึงปากทางเข้าเขาหนองกรวยช้างก็ต้องฝ่า ป่ารกทึบเดินเท้าเข้าไปอีกสามร้อยเมตร
ครับ พอไปถึงเชิงยอดเขามีสารอยู่หนึ่งสารค่ะ
พรานที่นำทางบอกกับทีมข่าวของเราว่าชาวบ้านเจอแสงไฟประหลาด
เป็นดวงไฟสีเขียวขนาดใหญ่ ลอยขึ้นไป แล้วก็ตกลงมาตรงนี้เลย
ตรงสารนี้เลยเหรอฮะ ตรงนี้เลยห่างจากทางเข้าถ้ำ
เขาหนองกรวยช้างไม่ถึงยี่สิบเมตร พรานป่าก็เลยบอกทีมข่าวให้หยุดตรงนี้ ครับ
หยุดตรงนี้ก่อนอืมเพราะดวงไฟสีเขียวเขียวอะเจอตรงนี้ครับ
นี่คือปากถ้ำนะคะจากการพิสูจน์เนี่ยวันนี้
ปากถ้ำเหมือนกับปิดตายปิดทางเข้าออก ในรวมแก้วพลึกอายุหกสิบปี
พรานป่าที่นำทางอะค่ะครับบอกว่าภูเขาน่าจะยุบตัว
ตามภูมิศาสตร์ของประเทศอะนะก้อนหินก็เลยทับถมปิดตายทางเข้าออก
แต่ในอดีตพรานป่ายืนยันว่าโพรงนี้คือทางลงไปสู่โถง
ของเขาหนองกรวยช้างแล้วข้างล่างมีโถงใหญ่ สี่คูณสี่เมตร ครับ
มีพระพุทธรูปอยู่ด้านล่างในอดีตมีพระทุดงที่ถ้ำนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหแต่วันนี้ปากถ้ำนี้ดูแล้วลงไม่ได้แล้ว เพราะว่าเล็กมาก ใช่
จริงค่ะครับในอดีตค่ะเคยมาสำรวจที่ถ้ำนี้
แล้วก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นเพราะว่าเจอแสงไฟประหลาดลอยไปลอยมา
ที่เขาหนองกรวยช้างตรงนี้จริงจริงพรานป่ายืนยันครับ
ว่าเคยเจอตอนนั้นกำลังเดินไปหาของป่า อืม
เดินอยู่ในป่าที่เนินเขาหนองกรวยช้างเดินเดินอยู่อะค่ะ จู่จู่
เห็นกองชุดเครื่องทองสมัยโบราณ วางอยู่ที่หน้าถ้ำ
ก็เลยรีบกลับไปตามพักพวกไปหาถุงหาอุปกรณ์มา
ขนชุดเครื่องทองกลับกันหน่อย พอไปตามพักพวกมา
ย้อนกลับมาอีกรอบอ้าว ไม่มีแล้วค่ะ ครับ
หายไปเฉยเลย แต่พอเดินไปดูใกล้ใกล้กลายเป็นว่าเจอดวงไฟดวงใหญ่มาก
สีเขียวเห็นแบบจะเลยนะคะอืม
คือเห็นแบบห่างแค่สองเมตรอะแล้วดวงไฟใหญ่มากจริงจริง
แล้วดวงไฟดวงนี้นะลอยวนไปวนมาวนอยู่สามรอบที่ยอดเขา
วนแบบนี้เลยครับพอครบสามรอบปุ๊บดวงไฟหายไปเลยค่ะ
พอเดินไปใกล้ใกล้ก็เลยเจอสารเจ้าที่ตั้งอยู่ที่ปากถ้ำนี่ อ่า
แสงไฟประหลาดนี้นะคะครับบางคนก็บอกว่าเป็นกระสืออืม
บางคนก็บอกว่าเป็นแสงไฟแก้วสารพัดนึก
จะปรากฏให้เห็นช่วงคืนวันโกนวันพระเพื่อปกปักรักษา
เพราะผมไปเจอบ่อยบางคนก็เชื่อว่าเป็นกระสือ

ที่ว่ามันเป็นลูกแก้วที่เขาดูแลทรัพย์สินหรือว่าสมบัติเก่าๆนะ
นี่เป็นข้อมูลจากพรานป่าพรานป่าที่เป็นคนนำทางทีมข่าวของเรา
แล้วเขายืนยันว่าเขาเห็นแบบนี้จริงนะคะ
ผู้ใหญ่กล้าแก้วพลึกผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สาม
ที่เคยเล่าให้ทีมข่าวฟังเมื่อวันก่อนนะคะ
ว่าผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านอีกยี่สิบกว่าคนเห็นแสงไฟประหลาดแถวแถวเขาหนองกรวยช้าง
วันนี้ผู้ใหญ่ก็ร่วมเดินทางกับเรานะคะพิสูจน์ถ้ำด้วยกันกับทีมข่าวนี่แหละ
ผู้ใหญ่บอกว่าจุดทางเข้าถ้ำเนี่ยค่ะมีทางเดียวก็คืออยู่ข้างศาลเจ้าพ่อในอดีต
ทางถูกปิดตายแล้วก็ค่อนข้างแคบวิธีเข้าถ้ำก็ต้องมุดเข้าไป
พอเข้าไปแล้วจะมีทางแยกแล้วพอเดินเลี้ยวไปทางซ้าย
จะมีห้องโถงใหญ่ใหญ่อยู่ห้องหนึ่งข้างในมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง
เท่าคนแก่ของหมู่บ้านบอกว่าถ้าเดินไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย
ก็จะมีโอกาสเจอชุดเครื่องทองสมัยโบราณที่ฝังอยู่ในโถงนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องดวงไฟประหลาดที่คนเห็นกันเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะลอยขึ้นลงแถวยอดเขานี่แหละ
ครั้งล่าสุดที่ผู้ใหญ่กับชาวบ้านวิ่งตามแสงไฟเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นแสงไฟอะไรเนี่ยนะ
เขาเคยวิ่งไล่ตามกันด้วยนะคะแต่พอวิ่งตามไปอยู่ดีแสงไฟก็ดับทุกครั้งที่วิ่งตามอะค่ะ ทางผู้ใหญ่เก่า
หมู่เจ็ดเขาเคยลงพาชาวบ้านลงไปสำรวจดูแล้วเพราะว่าเขาก็เลย ส่วนมากจะเขาก็จะเข้ามาทุกวันพระเวลามันมีวันพระพระก็จะเข้ามา มันจะมีโถงใหญ่อยู่ข้างล่างข้างในแต่ตอนนี้มันปิดไปแล้ว รูถ้ำที่ว่านี่คือรูถ้ำที่เรากำลังอยู่ตรงนี้ รูรูเนี่ยมี มีรูนี้รูเดียว ทางเข้าเมื่อก่อนมันจะ ครับครับครับ รูนี้รูนี้รูเดียวครับ ครับ มันจะมีมันมีหินซ้อนสองหินรูนี้โล่งๆแล้วข้างล่างมันจะ มีรูลงไปแล้วย่อนตัวลงไปแล้วก็
แล้วลอดลอดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นโถงกว้าง มันเป็นเมืองลับแล เขาบอกว่าทาง คนเก่าๆเขาบอกว่าเป็นเมืองลับแล
เมื่อก่อนพี่ชายเขาเคยบอกว่ามันจะมีว่าวทีหลังเขาเลยไม่มีคนเข้านะครับ
ก็เลยคนที่จะมาจะมาก็ไม่กล้ามา นี่คนสูงอายุเมื่อเช้าที่จะออกมาเขาก็บอกว่าหย่อนตัวลงไปแล้วก็เดินทางซ้ายนะ
ถ้าจะไปทางขวามันจะไม่ไม่ออกไม่ออกของใยส่วนมากมันจะ ลอยลอยลอยที่เราตามกัน ส่วนมากก็เห็นบริเวณรอบๆเขาเนี้ยจะเห็นกันบ่อย
แล้วแสงก็จะหายไป หายออกมาที่นี่
ทีนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าฝากบอกหน่อยนะคะ คนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าใครที่ดูข่าวนี้แล้วอยากจะไปท้าพิสูจน์ ครับ อ่า
ให้ระวังนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนมันอันตรายก็เป็นป่าเป็นเขามีงูพิษอะไรแบบนี้เยอะค่ะ
แถวนี้งูเยอะใช่ค่ะก็เลยนี่เห็นไหมโอ้โหงูลอกคราบเห็นเห็นเลยนี่
ก็เลยเตือนมาว่าระวังนะอย่ามาพิสูจน์อะไรกัน แบบไม่รู้ต้องเป็นพรานป่ายังต้องนำทางทีมข่าวของเราไปเลยอะ
แล้วตอนนี้ค่ะมีคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
และตำรวจสพจอมบึงนะคะ
บอกว่าห้ามไปจับกลุ่มเผื่อท้าพิสูจน์ดวงไฟประหลาดนะ
เพราะว่าจะเป็นการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนะคะ

นี่ค่ะก็เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ามันมีอะไรจริงเดี๋ยวจะถ่ายภาพเอาไว้ให้
มากลางคืนเดี๋ยวไม่ทันเคอร์ฟิลล์อีกยุ่งอีกนะครับ
คุณนัทพงศ์วันนี้ก็เลยต้องกลับก่อนเหมือนกัน
ค่ะให้ทันเคอร์ฟิลล์ใช่ไหมคะ